เลยเรายังคงตรวจสอบเรื่องของน้ำท่วม
หลายพื้นที่หลายจังหวัดน่าเป็นห่วงเหลือเกิน
อย่างอำเภอลำสนทิที่ลบบุรี
คุณผู้ชมน้ำมาเร็วมากแป๊บเดียวมิดหัว

คือน้ำเนี่ยมันล้นสปินเวย์นะฮะ

มันก็บ่าเข้าไปท่วมบ้านเรือนของประชาชน

ต้องใช้เรือไปอบพยพประชาชนที่ติดค้างออกมา
ไปดูภาพในการช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่กันหน่อยนะฮะ

น้ำท่วมนะครับ จับเรือไว้จับเรือไว้ ยายก่อนยาย

แต่ตอนนี้เรากำลังช่วยผู้ประสบเหตุ
ตอนนี้ติดอยู่หลายหลังคาเรือนเลยนะครับ
มีทั้งเด็กผู้ใหญ่นะครับผู้แก่

ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกรอบนึงครับ น้ำมันแรงอันตรายครับ ไปกี่คน
ตอนนี้เรา กำลังทยอย
เอา ผู้ประสบเหตุออกด้านนอกนะฮะ

เอาตัวเล็กมาลูกตัวเล็กมาตัวเล็กมาก่อน
ตัวเล็กมาก่อนนะเดี๋ยวมาอีกรอบนึงนะ
นี่ครับเห็นไหมว่ากระแสน้ำมันแรงมาก

ต้องเอาเรือท้องแบนของกู้ภัยเข้าไปช่วย
นี่เป็นภาพตอนกู้ภัยพุทธไทยสวรรค์ลบบุรี

ชาวบ้านเนี่ยก็ไม่ทันตั้งตัวแล้วอบพยพไม่ทัน

นำเรือท้องแบนช่วยชาวบ้านออกมานะครับ
หลังจากอ่างเก็บน้ำกุฎตาเพชรมันล้นทะลักสปินเวย์ครับ
แล้วก็หลากไปท่วมในบ้านของประชาชน

ได้แต่ออกมายืนรอริมถนนที่หน้าบ้าน

เอาเรือมาช่วยขนออกมา

มันสูงกว่าบ้านของประชาชน

แต่สุดท้ายสามารถช่วยออกมาได้ไม่กี่หลังคาเรือน
เพราะอะไรเอาเรือย้อนกลับเข้าไปไม่ได้ นะฮะคือตอนแรกเนี่ยน้ำมันยังมาน้อยอยู่นะฮะแล้วพอเอาออกมาเอาคนออกมาไว้ข้างนอกเสร็จปุ๊บจะเอาเรือกลับเข้าไปมันกลับเข้าไปไม่ได้
เพราะน้ำมันเชี่ยวมันแรงมากเหลือเกิน
ภาพที่เห็นคือกู้ภัยต้องถ่ายแล้วชาวบ้านอยู่บนหลังคาแล้วครับ
ย้อนกลับไปไม่ถึงห้านาทีน้ำท่วมสูงสองเมตรแล้ว โอ้โห
แล้วเรือเขากลัวว่าเรือมันจะล่มไงมันก็เลยย้อนกลับไปลำบาก
ชาวบ้านหลายคนก็ต้องขึ้นไปรอความช่วยเหลืออยู่บนหลังคาบ้าน

ไม่ใช่แค่ครอบครัวนี้แต่ว่าอีกหลายครอบครัวเป็นแบบนี้
แล้วคิดว่าเมื่อคืนทั้งคืนกู้ภัยคงทำงานหนัก

ซึ่งน่าจะช่วยกันอบพยพประชาชนออกมาให้ได้นะครับ
คุณผู้ชมนี่คือภาพความลำบากของประชาชนนะคะ
หลังจากที่น้ำมันมาเร็วมาแรงจริง

เป็นการช่วยเหลือประชาชนออกจากพื้นที่ท่ามกลาง

ไหลเชี่ยวกรากเลยบนถนนสาย สองศูนย์ห้า ลำสนธิชัยภูมิ

ตอนนี้รถและเรือก็ไม่สามารถเข้าไปได้
เพราะว่าน้ำมันขึ้นเร็วแรง

พาผู้ประสบภัยเดินฝ่าน้ำออกมา

เพิ่งออกจากโรงพยาบาล

นี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ
ต้องพาคุณยายออกจากโรงพยาบาล

ยังมีประชาชนอยู่ตามบ้านอีกเยอะมากเลยนะครับ
ซอยนี้เดี๋ยวนะครับ
เมื่อสักครู่เราเห็นอุ้มเด็กลุยออกมา
ตอนนี้ก็คือน้ำเนี่ยหลากลงมาเร็วและแรงมากนะครับ

รถไม่สามารถผ่านได้แล้วนะครับตอนนี้
ระดับน้ำสูงกว่า

เดี๋ยวเราจะเข้าไปช่วยนะเดี๋ยวรอสักครู่

บ้านชั้นเดียวอะครับอยู่กันไม่ได้นะครับ

จะต้องและตอนนี้ต้องบอกว่าฝนตกลงมา
คือในบ้านไม่สามารถอยู่ได้แล้วนะครับ

ถูกน้ำซัดไม่สามารถขับได้นะครับ
ถูกน้ำซัดตะแคงอยู่ด้านในนะครับ
ตอนนี้นะครับทีมเข้าไป
พยายามจะช่วยคนป่วยออกมาก่อนนะครับหนึ่งคน

แม่ค่อยยืนนะช้าแม่ค่อยยืน
ช้า ไหวไหมครับ ตั้งสติก่อน

คุณผู้ชมภาพที่เห็นย้ำอีกครั้งมันไม่ใช่แม่น้ำนะ
ภาพนี้มันคือถนนนะถนนสายสองศูนย์ห้าลำสนทิชัยภูมิ

ค่ะแล้วภาพเมื่อกี้ผู้ป่วยติดเตียง
ผู้สูงอายุใส่แพมเพิร์ตต้องอุ้มออกมาแล้ว

คุณผู้ชมเห็นน้ำนะคะไหลเชี่ยวแรงขนาดนี้
เดี๋ยวจะให้ดูต่อไปนี้ว่าแรงขนาดไหนยังไง

ขับรถลุยน้ำเชี่ยวแบบนี้เข้าไปช่วยชาวบ้านคุณผู้ชม
ทีนี้เดี๋ยวมีรถคันหนึ่งของทีมงานกู้ภัยหนึ่ง

ถูกกระแสน้ำเนี่ยพัดไปเลยค่ะ
พัดจนรถไม่สามารถควบคุมได้อะ
นะคะเดี๋ยวดูจังหวะนี้ไปพร้อมกันนะคะ
นี่เป็นรถของทีมดีเจเอกนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่ดีเจเอกกู้ชีพกู้ภัย
เดี๋ยวน้ำจะพัดรถไปชนกับเสาไฟฟ้ากลางถนน
ก็คือคันนี้เลยนี่ นี่จังหวะนี้ค่ะจังหวะนี้
นะคะ บังคับไม่ได้บังคับไม่ได้แล้ว

บังคับไม่ได้ เนี่ยค่ะต้องปล่อยแล้วเนาะ
คือไหลแล้วอะไหลกับน้ำแล้วอะครับ ปล่อยรถให้ไหลไปตามน้ำ
เดี๋ยวจะมีจังหวะหนึ่งรถไปชนเสาไฟฟ้ากลางถนนเสียหายเลย
สุดท้ายรถคันนี้ไม่สามารถนำออกมาได้
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนปลอดภัยเดี๋ยวดูภาพพร้อมกันเลยนะคะตอนนี้

ชนแบบเรียบร้อย
ขนาดเป็นรถโฟร์วิวนะรถโฟร์วิวของกู้ภัยนะ ยังยังทนกระแสน้ำไม่ไหวถูกน้ำพยุงพัดไปชนกับเสาไฟแบบนี้เลย น้ำแรงเหลือเกินนะฮะขณะที่มีทีมงานของคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์แล้วก็ร่วมกตัญญูนำเรือท้องแบนตระเวนไปช่วยชาวบ้านออกมา นี่ฮะบ้านนะคุณผู้ชมดใช่ค่ะอืม น้ำแรงจริงๆค่ะูสิ นี่ฮะคือมีอีกสามครอบครัวเขาติดอยู่แล้ว
ผ่านไปคือชาวบ้านเขาเอาไฟเอาไฟฉายที่มี พยายามส่องว่าเขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้เพื่อให้กู้ภัยเห็นว่าเขาอยู่ตรงนี้

ขณะที่ในพื้นที่ระหว่างที่ช่วยกันไป
น้ำก็ยังมาไหลมาแรงเชี่ยวสมทบอย่างต่อเนื่อง
ลักเข้าท่วมอีกแล้วฝนก็ตกทั้งคืน

นะฮะอำเภอลำสนทิเนี่ยรับน้ำมาจาก
อำเภอภักดีชุมพลอุทยานแห่งชาติซับลังกา
แล้วก็น้ำจากครองสาขาไปรวมกันที่อ่างเก็บน้ำกุฎตาเพชร
ซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกไปว่ามันเกินความจุของอ่างแล้ว
มันล้นออกมาแล้วมันท่วมในพื้นที่
โดยที่ไม่มีการประกาศให้ประชาชนรับรู้ล่วงหน้าก็คือน้ำมาเร็วเหลือเกิน

นั่น และช่วงนี้ต้องต้อนรับร่างผู้แปลภาษามือนะฮะอาจารย์พระวันแสงสุนทรนะครับ
จากพื้นที่จังหวัดลบบุรีนะคะที่มาน้ำมาแรงมาเร็วที่ชัยภูมิค่ะ
ไม่ต่างกันเลยนะคะเพราะว่าพื้นที่ชายภูมิเป็นพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
มันติดกับภาคเหนือตอนล่างเพราะฉะนั้นแล้วนะคะฝนจะจะตกเยอะมากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ที่หนักที่สุดนะคะคือที่อำเภอบำเน็ตนรงค์
จากพื้นที่บ้านเรือนประชาชนพื้นที่เศรษฐกิจได้รับความเสียหายแล้ว
ที่ในโรงพยาบาลค่ะน้ำท่วมแล้วมีผู้ป่วยรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ติดอยู่ในโรงพยาบาลด้วยนะคะ
น้ำมากลางดึกเลยเมื่อคืนที่ชัยภูมิค่ะสี่ทุ่ม
เพราะว่าน้ำน้ำป่าล้นเขื่อนลำคันลำคันฉู
หลากเข้าท่วมย่านเศรษฐกิจบ้านเรือนประชาชนทั้งอำเภอบางจุด
ถ้าเป็นพื้นที่รุ่มต่ำท่วมสูงมากค่ะสองเมตรเห็นไหมคะบ้านหลังนี้พยายามที่จะเอารถเนี่ยแหงนหน้าขึ้นไป
เพราะว่าเครื่องมันอยู่ด้านหน้าเวลาน้ำมาน้ำมันจะได้ไม่ท่วมแต่คันนี้ถามว่าทันไหมคะคุณผู้ชม
ไม่ทันฮะ เนี่ยค่ะสามคันเลยนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่าน้ำป่ามาเร็วมาแรงค่ะมากลางคืนด้วยตั้งตัวกันไม่ทันเก็บของกันไม่ทันนะคะทรัพย์สินจมน้ำเสียหาย
จุดวิกฤต โรงพยาบาลบำเหน็จนรงค์ค่ะน้ำเนี่ยไหลบ่าเข้าท่วมตัวอาคาร
เจ้าหน้าที่ต้องอบพยพผู้ป่วยหนีขึ้นไปที่ชั้นสองเป็นการด่วน
มีการตัดกระแสไฟฟ้าชั่วคราวด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัย
และขณะที่น้ำท่วมสูงพยาบาลเขาก็ถ่ายคลิปขอความช่วยเหลือ
ให้ย้ายคนไข้และแมวอีกสามตัวที่ติดอยู่ในโรงพยาบาลด้วยให้คุณผู้ชมดูค่ะ

โอ๊ยตายแล้วยิวพี่เอารถไปจอดปั๊มน้ำมันเนี่ย
น้ำมันเนี่ยปตทเอาไปฝากไว้เลย
โอ๊ยตายแล้วเผลอแป๊บเดียว
ไปแล้วค่ะเก้าอี้เราเป็นแถวเลย
คุณพยาบาลบอกว่าก่อนที่จะเอารถไปฝาก
น้ำยังไม่สูงขนาดนี้แล้วพอกลับมาสูงขึ้นแล้ว
เอารถไปฝากนี่น่าจะใช้เวลาแป๊บเดียวนะ

ซึ่งตอนแรกเองทางเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าถึงโรงพยาบาลได้นะคะ
เพราะว่าระดับน้ำไหลแรงและเร็วและมันเพิ่มขึ้นเรื่อย
แต่ในช่วงดึกค่ะหลังจากที่พูดคุยกันประชุมกัน
เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยอบพยพผู้ป่วย
ไปอยู่ชั้นสองของโรงพยาบาลจนปลอดภัยทุกคนแล้ว

อุปกรณ์และเครื่องมือแพทย์บางส่วนจมน้ำนะคะ
รถพยาบาลรถบุคลากรทางการแพทย์รถญาติผู้ป่วย
ที่จอดอยู่ในโรงพยาบาลจมน้ำ
มิดหลังคารถเกือบทุกคันใช้คำนี้
สถานการณ์น่ากังวลอยู่เหมือนกันนะคะอยู่เหมือนกัน
คุณผู้ชมคะไปดูอีกคลิปหนึ่งค่ะ

เกิดขึ้นในตำบลบ้านกอกที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมินะคะ
คุณผู้ชมดูภาพนะคะจากภาพจะเห็นเลยว่าน้ำป่ามาเร็ว

ถนนค่ะน้ำแรงจริง
แล้วก็ไปท่วมนาข้าวของชาวบ้านนะคะ
ทีนี้เจ้าของคลิปเนี่ยเขาเขียนบรรยายเอาไว้ว่า
ถนนหน้าบ้านกลายเป็นแม่น้ำไปแล้ว
ทุ่งนากลายเป็นทะเล
ฝนไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตกเลย
ครับ น้ำท่วมฝ่ายกั้นน้ำด้วย อืม โอ้โห ใช่ ค่ะ อีกหนึ่งคลิปค่ะ
เกิดในพื้นที่อำเภอกเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชายภูมิ

บ้านเรือนประชาชนเริ่มได้รับผลกระทบแบบนี้
น้ำถ้าคาดคะเนแบบนี้น่าจะสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ
แต่ภาพที่เห็นแวบเมื่อสักครู่นี้
เด็กเห็นน้ำท่วมเนี่ยค่ะ
สนุกเลย ออกมาเล่นน้ำกัน

ขอเตือนนะคะช่วงนี้ผู้ใหญ่นะคะ
จะต้องบอกเด็กนะคะน้ำมันไหลมาแรงมาเร็วนะคะ
เดี๋ยวจะเกิดเหตุร้ายขึ้นได้เนี่ยนะคะ

น้ำสีแดงขุ่นนะคะ น้ำป่าเนี่ยฮะ
เอาจากเกษตรสมบูรณ์เข้าสู่อำเภอเมืองค่ะ

นี่ภาพอำเภอเมืองนะคะเป็นภาพมุมสูง
น้ำไหลเข้าท่วมภายในเขตเทศบาลเต็มพื้นที่ค่ะ
บางชุมชนน้ำท่วมสูงมากกว่าหนึ่งเมตร
รถยนต์ไม่สามารถเข้าออกได้
รถหกล้อเท่านั้นนะคะต้องเป็นรถที่ล้อใหญ่หรือว่ารถสูง
ติดตั้งเครื่องสูบน้ำหกเครื่อง

ระดับน้ำเริ่มลดลงใช้คำว่าเริ่มลดลง
แต่มันก็จะยังคงมีฝนเข้ามาเติมอีกนะคะ
นอกจากนี้มีรายงานว่า ยี่สิบเก้า กันยายนนี้
ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

ซึ่งเดิมนายกบอกว่าจะลงพื้นที่ไป
นครราชศรีมาบอกว่าแต่เปลี่ยนแผนขอเปลี่ยนด่วนเลย
เพราะว่าสถานการณ์ที่ชัยภูมิหนักมากกว่า

แต่ว่าตอนนี้วันนี้พรุ่งนี้มีการสั่งการไปหรือยัง
เพราะว่าประชาชนก็รอความช่วยเหลืออยู่
ใช่นะคะเดี๋ยวลองดูนะคะ
นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จะไปดูแลสถานการณ์น้ำ
แล้วก็ไปให้การช่วยเหลืออย่างไรนะคะ
ส่วนพื้นที่หนึ่งที่จะพาไปดูก็คือที่เพชรบูรณ์

น้ำป่าเนี่ยไหลหลากเข้าท่วมบ้าน
ทีนี้มีอยู่บ้านหนึ่งค่ะที่มีผู้สูงอายุ
แล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในบ้านด้วย
ผู้ชายคนนี้ก็เลยมาไลฟ์ขอความช่วยเหลือค่ะ
ไปไหนไม่ได้เลยครับ ครึ่งเอวครับผม หมดเลยของในบ้านไม่เหลือเลยเครื่องซักผ้าตู้ยงตู้เย็น นะครับต้องการเอาพ่อออกจากบ้านครับ
มีหน่วยงานไหนช่วยประสานงานต่อให้

ไปแล้วครับ อายุสี่สิบเก้าปีก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ โป่งจะไปแล้วครับ

ลอยไปแล้วครับ

ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ

รถรถระวังนะครับ
โอ่งไปแล้วโอ่งไปแล้วโอ่งไปแล้ว วู้ โอ่ง เห็นโอ่งไหมครับ โอ่งครับโอ่งโอ่งระวัง

จะเคยเห็นน้ำท่วมขนาดนี้

การจริงซึ่งคุณอำพลบุญลาบหรือว่าคุณแบงค์
อายุสามสิบห้าปีเขาเป็นชาวบ้านที่ตำบลบ่อรัง

เขาไลฟ์ให้ได้เห็นสถานการณ์ให้เห็นความเสียหายที่เกิดขึ้น
ทั้งรถเก๋งที่ถูกน้ำพัดไป
โอ่งแดงใบนี้ที่ลอยผ่านไปต่อหน้าต่อตา
ทั้งเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญที่ลอยอยู่หน้าบ้าน
แต่เขาเอาเชือกผูกเอาไว้
ข้าวของเครื่องใช้เครื่องนอนภายในบ้าน
สิ่งที่ต้องการเหนืออื่นใดเลยนะคะ
คือเจ้าของบ้านคุณอำพลเขาต้องการเคลื่อนย้ายเนี่ยค่ะ

อยากให้ใครก็ได้ไปช่วยพ่อของเขาออกมาอยู่ในที่ปลอดภัย
เพราะว่าน้ำป่าหลากมาอย่างรวดเร็วไหลเชี่ยว
ทำให้แต่ละบ้านไปไหนไม่ได้ติดอยู่ในบ้านกันนะคะ
ไฟฟ้าเองก็ถูกตัดขาด
แบตเตอรี่โทรศัพท์หมด นะคะ
เพราะฉะนั้นทำให้ขาดจากการติดต่อการสื่อสารเนี่ย

ตอนนี้ก็น่าจะเป็นกู้ภัยที่กำลังทำงานอย่างหนักในตอนนี้

เพชรบูรณ์ไปดูที่สุโขทัย
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะมีภาพมุมสูงให้ดู
น้ำท่วมในพื้นที่เศรษฐกิจของสุโขทัยแบบนี้
ตรงกลางแยกกลางเมืองเนี่ยรถยังพอสัญจรผ่านไปมาได้บ้างแหละนะฮะ
แต่ว่าพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำมันก็หนักแล้วล่ะ
ภาพที่เห็นนั้นเป็นพื้นที่ของน้ำท่วมในย่านเศรษฐกิจของ
จังหวัดสุโขทัยแต่ย้ำว่าเป็นพื้นที่ฝั่งขวา
ตลอดเส้นทางของสะพานระร่วงจนไปถึงวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัยน้ำสูงแล้ว ห้าสิบ เซนติเมตร
เห็นไหมเมื่อกี้รถผ่านได้ตรงนี้หลังจากนี้ไปเรือแล้ว
ก็เอ่อท้นไปทั่วเมืองของสุโขทัย
ถนนสายบายพาสตั้งแต่สามแยกปีกไม้
ไปถึงสี่แยกครองโพสุโขทัยน้ำท่วม

รถก็ตรงกลางแยกมันใช้ได้บ้าง

แล้วที่สำคัญเมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืน

ก็ยิ่งเพิ่มน้ำเข้าไปอีกนะฮะแน่นอนนะฮะที่สุโขทัย
มันมีบ้านของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
คุณสมศักดิ์เทพสุธินบ้านพักของท่านน้ำท่วมเหมือนกัน
เพราะว่าน้ำท่วมมันไม่ได้เลือกบ้านอะเนอะจะเป็นบ้านใครก็ตามทีก็ท่วม
แล้วก็บ้านของน้องสาวของท่าน ของคุณพันสิริ กุลนาถสิริสสเขตหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐก็ท่วม
คือท่วมหมดแล้วฮะนะฮะน้ำมาเร็วมาแรงไม่ได้เคลื่อนย้ายสิ่งของ
คือบ้านของท่านรัฐมนตรีเขามีรถสามคันจอดที่โรงรถ
คือน้ำมันท่วมต้องเอาเชือกเนี่ยผูกรถติดกันไว้ไม่ให้น้ำเนี่ยมันไหลเนี่ยฮะ

ระดับน้ำคือไม่เห็นต้นข้าวไปแล้วอะค่ะ ระบุข้อความแบบนี้ตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้
ปีเพิ่งเคยเจอครั้งแรกในชีวิตท่วมข้าวกำลังอุ้มท้องอ่อนหมดกัน
คำว่าหมดกันคือหลังจากนี้น้ำลงก็คือต้องเริ่มใหม่หมดนะคะ
นี่คือความเสียหายของพื้นที่นาของคุณสุนารีราชศรีมานะคะ
ส่วนนักร้องอีกหนึ่งท่านค่ะคุณตั๊กกะแตนชนระดา
โพสต์คลิปภาพน้ำท่วมลงอินสตาแกรม

พืชผักสวนครัวบ่อเลี้ยงปลาถูกน้ำท่วมเสียหาย
เจ้าตัวบอกเลยนะคะบอกว่าอยากร้องไห้
มันเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันนะคะ
ต้นข้าวก็อยู่เฉยจะไปขุดเขาจะไปเขาก็ไม่ได้นะคะ
แม่เจ้า ดูข้าวของที่เราปลูกไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ตายหมดแบบนี้ โอ้มะพงมะพร้าว
กล้วยมะละกอข่าตะไคร้ใบมะกรูด
แม่เจ้า นี่มันทะเลหนองนกกระเรียนชัดๆ

สดๆจากกระท่อมพาคินนะคะ ตอนนี้หนองนกกระเรียนกลายเป็นทะเลแล้วนะคะ ปลาออกหมดแล้วโอ้ยอยากร้องไห้อะ บ่อพี่หมวยบ่อน้องเจ บ่อพาคิน กลายเป็นทะเล ไม่เหลือเลย
แม่เจ้า ดูค่ะดูดู น้ำทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้โห
ได้ฟังเขาบรรยายอะไรนะปลาออกหมดเลยใช่ไหมจากบงจากบ่อพืชผลที่ปลูกเอาไว้
หลังจากนี้สิ่งที่มันตามมาแน่นอนเดี๋ยวประชาชนที่เป็นชาวไร่ชาวสวนธนา
แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินกันตามมานะครับ แต่ว่าสถานการณ์ยังต้องตามอย่างต่อเนื่องนะคะ
เดี๋ยวไทยรัฐทีวีก็คงจะให้ได้เห็นได้ตามสถานการณ์กันอยู่นะคะสำหรับเรื่องของน้ำท่วมหลายๆจังหวัด